เกาะลอยคอให้เพียงข้ามวัน

ขอเพียงให้เรือพาเจ้าไป
ขอนไม้กับเรือนะครับเพลงของคุณบาวีอาสยาม

ชอบแหกปากร้องเพลงจนได้เป็นนักร้องโรงเรียน

เป็นนักร้องให้ไปเป็นนักร้องหน้าชั้นอะไรแบบนี้ออกงานให้คุณครูใช่ครับ

เราจะได้ผ่านกันไปในยกต่อไปเลย

รุ่นพี่ซิมฟังคุณก๊อฟร้องไปแล้วเป็นไงบ้างฮะ

นี่เราต้องการแต่เนื้อเพลง

นะครับตอนนี้ร้องเสร็จกันไปแล้วทั้งสองท่านดูสิว่าทั้งสองท่านนี้จะ
ยกที่หนึ่งไปได้ด้วยกันหรือไม่นะครับ
ลุ้นกันเลยนะครับยกที่หนึ่งนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณก๊อฟและคุณซิมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
อันแรกเลยก็คือใช้หนี้แล้วก็เอามาเป็นทุน
ไว้ขายของแล้วก็ไปจุนเจือครอบครัวนะครับ
ยกที่หนึ่งนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณก๊อฟและคุณซิมร้อง
ง
ร้องได้ครับ
ไม่รู้นะแต่แม่ยายนี่ลุกเต้นเลยนะ
นี่แค่เพลงแรกนะที่บอกร้องได้นะร้องได้ทั้งคู่นะคะ
ทั้งคุณซิมและคุณก๊อฟก็สะสมเงินทุนในยกที่หนึ่งไปหนึ่งหมื่นบาทครับ
รอดทั้งคู่สะสมร่วมกันเป็นทั้งคู่ ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราอยากจะให้เงินทุนสะสมกันเยอะ
เรามาเริ่มยกที่สองกันต่อเลย
ยกที่สองนี้เงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
เมื่อกี้คุณก๊อฟร้องไปแล้วก็ต้องมาเป็นคุณซิมนะครับสลับกัน
เอาล่ะคุณซิมมาเริ่มยกสองกันเลยนะ
ที่สองนะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงยกที่สองของคุณซิมมาเลยครับ
แม่ เริ่มจากสีหน้าเลยแล้วกันนะคุณซิม

ไม่รู้จักเลยค่ะ

กรณีเช่นนี้นะครับเราก็มีตัวช่วยไว้ให้ครับคุณซิม
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในรอบนี้
ตัวช่วยแผ่นแรกนะครับคุณซิมเลือกแผ่นไหนครับ

ลูกสาวนะคะอันอันบอกว่าเบอร์๓

อันทำไมเอิญอันเลือกเบอร์สามล่ะคะ
หนูอยากได้ตังค์เยอะขึ้น

หมายความว่าร้องผิดได้หนึ่งคำมันอาจจะช่วยไม่ได้

เหลืออีกหนึ่งแผ่นนะครับคุณซิมครับ

ใช้

เหลือแผ่นที่หนึ่งและแผ่นที่สองคุณซิมเลือกแผ่นไหนครับ

แต่คุณแม่เชื่อคุณยายนะรอบนี้นะ
เมื่อครั้งที่แล้วแผ่นแรกนี่เชื่อน้องอันอันไป

แต่จริงแล้วเนี่ยน่าจะเชื่อน้องเขาอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ
เพราะว่าแผ่นที่สองเนี่ยมันเป็นเพลงเก่งของตัวเอง

ก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นนะฮะเพลงที่เปลี่ยนขอให้เป็นเพลงที่ร้องได้
หรือถ้ามันแย่มากก็สามารถร้องผิดได้หนึ่งคำ
อินโทรเพลงที่จะเปลี่ยนมาเลยครับ
เดี๋ยวถามสามีก่อนเลยพออินโทรขึ้นมานี่
สีหน้าแห่งความสบายใจมาเลยถูกไหมคะคุณชัย
เพลงนี้ได้ไหมภรรยาเรา เขาร้องจีบผมบ่อยๆเพลงนี้ครับ เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะคุณซิม สาวนาสั่งแฟนค่ะ ตกลงเลือก
เพลงนี้นะครับค่ะสาวนาสั่งแฟนแล้วมีสิทธิ์ได้หนึ่งคำร้องผิดได้หนึ่งคำถ้ามันจะผิดนะ

นะครับก็ขอให้โชคดีขอให้ผ่านยกที่สอง
ไปให้ได้นะครับตัวช่วยหมดแล้วไม่เป็นไรนะครับ
ลุ้นกันต่อไปนะครับ ดูเหมือนเพลงในยกนี้จะเป็นอุปสรรคของคุณซิมจริงๆถึงกับ
ยอมทุ่มสุดตัวใช้ตัวช่วยจนหมดเปลี่ยนเพลงได้สำเร็จสาวนาสั่งแฟนของคุณซิมจะลงเอยอย่างไรช่วงหน้ามาฟังกันครับ หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง
สามีก็เหมือนเขาไม่มีใครอยู่ในสตูนี้เลยค่ะ

ร้องจีบจริงเหรอคะร้องจีบคุณชายจริงเหรอ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน